ตลกอารมณ์ดีค่ะพี่ทงทงมกจกนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้แยกร่างแล้วนะแยกร่างเป็นสองร่างไปเลยค่ะ
ไปรับบทเจ้าแม่ทงทงอย่างที่บอกไปว่าฉันยังมีชีวิตดีอยู่จ้
แต่ฉันกลายเป็นเจ้าแม่มีสารเรียบร้อยแล้ว
โพธารามราชบุรีนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ
งานนี้พี่ทงทงก็บอกว่าลุงรงเนี่ยโทรมาขออนุญาตแล้วนะคะ
เอารูปสวยอันหนึ่งไปติดไว้
ยังอยู่ดีมีสุขอยู่เลยเอารูปมาทำแบบนี้มัน

ทงทงบอกว่าสบายมากไม่คิดอะไรสนิทกันกับลุงรงเขาอยู่แล้วนะคะ
ส่วนตัวพี่ทงทงเนี่ยเอาจริงเขาบอกว่าก็งงเหมือนกันนะคุณ
ไปมาไอ้สารเจ้าแม่ทงทงเนี่ยกลับให้เลขแม่นยิ่งกว่าอีก
ถ้ามีโอกาสนี้นะพี่ทงทงบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปขอเจ้าแม่ทงทงดูบ้าง
ทงทงไปขอที่ศาลเจ้าแม่ทงทงอีกทีนะ
จะงงกันไหมคุณผู้ชมไปฟังเสียงพี่ทงทงกันหน่อยจ้า
คือพี่ลงเนี่ยเขาโทรมาบอกพี่ว่าเขาจะ
ขอแล้วเขาเอารูปมารูปหนึ่งกูจะทำเป็นเจ้าแม่ทงทง
ขำดีตอนมีชีวิตอยู่เราไม่ได้โกรธเขา
และที่สำคัญเจ้าแม่ทรงให้ถูก
จริงให้หลายงวดแล้ว และถูกหลายงวด
แต่ถามว่าตัวจริงถูกไหมไม่เคยถูกเลย
ตั้งแต่ศาลขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้ไปเลย

แต่งชุดสบายไปปรากฏกายจริง

ล่าสุดขอใช้อาชีพสำรองไปต่อยอดที่งานบุญกันเลยนะ

จัดทำดอกไม้เพื่อถวายที่วัดหงค่ะ

เพื่อให้คนเข้ามากราบไหว้พระกันที่นี่ด้วย
ตอนนี้เนี่ยสายบุญอย่างพี่เขาสร้างกันไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณผู้ชม

กำลังจัดดอกไม้ เพื่อถวายอยู่ที่วัดหงษ์
พี่สร้างสาราเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระอุปคุต
พระราหู เทพทันใจแล้วก็หงอนพญานาค

คือเราขออะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าถวายเฉย

สร้างให้เสร็จก่อนแล้วก็ขอหลังจากนี้ก็ขอให้เฮงปังนะให้ผลบุญที่พวกพี่ตั้งใจทำกันให้มีแต่สิ่งดีงานเข้ามาเยอะเงินเข้ามาเยอะนะคะ

นี่คุณไปร่วมสร้างกับเขาด้วยเหรอสาธุ
ก็แหมคุณอวยพรขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ